ที่สวนดอกไม้อีกที่หนึ่งเห็นคุณใบตองพาไปดูทุ่งดอกเบนจมาศ
ฉันก็นึกถึงทุ่งทิวลิปคุณผู้ชม
เชียงใหม่ค่ะเขาจัดเป็นมหากรรมสวนดอกไม้เลย
เรียกได้ว่ามีดอกไม้กว่าล้านดอกนะที่แห่งนี้
ไปดูดีกว่าว่ามันจะสวยงามขนาดไหนค่ะ

แว้นกันไปเลยนะนี่ค่ะความสวยงามนี้นะคะ
เป็นการเนรมิตพื้นที่ที่สวนสาธารณะน้องบวกหาดอำเภอเมืองเจียงใหม่
นี่เลยนะคะเขาจัดงานมหากรรมไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่สี่สิบสาม
เป็นการจัดงานที่เรียกว่ารวมดอกไม้นานาชนิดเอาไว้ณที่แห่งนี้
โดยเฉพาะดอกไม้เมืองหนาวนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ
มีมากมายหลากหลายแบบมากเลยนะคะมีลิลลี่นี่ถือว่าเป็นราชินีดอกไม้
เป็นดอกไม้ที่สาวชอบนะคะแล้วก็มีดอกกล้วยไม้ดอกดาวเรืองแบบไทยก็มี
มีแดงมีม่วงมีส้มมีข้าวชมพูโอ้โหเรียกว่าจัดเต็มกันเต็มพื้นที่
ถ้าทิวลิปนี้นะคะมามากกว่าสามหมื่นดอกรวมดอกอื่นแล้วนี่เป็นล้านล้านเลยคุณผู้ชม
เรียกว่าพื้นที่ที่สวนสาธารณะหนองบวกหาดแห่งนี้นะมองไปทางไหนก็จะเห็นแต่ดอกไม้เนี่ย
เป็นดอกจริงนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ภาพวาดภาพที่เราไปถ่ายเป็นเหมือนแบบว่าในสตูดิโอนะ
ไม่ใช่ดอกไม้ปลอมไม่ใช่ดอกไม้พลาสติกนะ นี่ของจริงเลยคุณผู้ชมสวยงามมาก
ซึ่งงานนี้เขาก็จัดขึ้นมานะคะเป็นประจำเลยเพื่อที่จะเชื่อเชิดชูและคงไว้
ในลักษณะของการแสดงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะ ครับ
ต้องบอกว่างานนี้ผ่านไปแล้วเขาจัดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามกุมภาพันธ์นะ
ก็เสียดายเหมือนกันนะสำหรับใครไม่ได้ไปเราก็เลยเอาภาพมาฝากกัน
แต่ทำใจปีนี้ไปก่อนเพราะเดี๋ยวปีหน้ามีอีกช่วงกุมภาพันธ์เดี๋ยวเขาก็จัดอีกคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นงานใหญ่สำหรับคนที่ชื่นชอบดอกไม้
แล้วก็อยากจะไปชมให้เห็นความสวยงามกับตาที่เชียงใหม่เลยนะคะ
ผมว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องมีเทศกาลเพิ่มเติมอีก
เพราะว่าในช่วงของต่อเนื่องจากเทศกาลตรุษจีน
ก็จะเป็นวาเลนไทย
ทุ่งดอกไม้ในแต่ละจังหวัดเขาก็จะมีการจัดงานกันนะคะ
รวมไปถึงหลายที่สถานที่ท่องเที่ยวเขาก็จะมีการจัดซุ้มเอาไว้ให้ถ่ายภาพน่ารัก
บอกเลยว่าใครก็ชอบดอกไม้ยิ่งในช่วงเทศกาลแห่งความรักที่กำลังจะถึงเนี่ยนะฮะ
ผู้หญิงเนี่ยยังไงก็อยู่กับดอกมงดอกไม้ปะโถเอ้ยอยากจะแนะนำนะครับ
ให้คุณสามีเหล่าบรรดาพ่อบ้านใจกล้าทั้งหลาย
ควรจะซื้อดอกไม้ให้กับคุณภรรยาทุกวัน
กุหลาบอย่างนี้

ดอกสีขาวก็จะเป็นดอกบัว
แสดงถึงความเคารพรักศรัทธา
ดอกเหลืองก็ดอกดาวเรือง

ภรรยารุ่งเรืองยังไงสามีก็ดีขึ้น

ดอกบุมตุ้ม เอากี่ดอก ถ้าเกิดว่า

เอาถือเป็นกรรมแบบว่ากี่กรัมหรือกี่ดอก
เอาให้ชัดไงเขาจะได้ปฏิบัติตามถูก

แล้วมัดกับมือเลย นี่ทำเป็นเล่นไป

ค่ะถ้าคุณให้ผิดอะ

พูดไม่ดีคุณโดนให้กลับเลย

ภรรยานี่คือเป็นของเบื้องสูงนะ

ผมไปถามเพื่อนผมเฮ้ยแล้วนายอะ

เขาก็บอกว่าไหว้ไหว้เจ้า
ไหว้เจ้าก็คือไหว้เจ้าภรรยานี่แหละ
เพราะว่าภรรยาก็เหมือนกับเจ้าชีวิต

ถูกต้องเงินทองก็อยู่กับเขา

ทำไมยังของเงินเมียใช้
ปะโถทำไมขอเงินเมียใช้จะขอใคร

กิน เออเนี่ยคุณ ไม่มีวัน เข้าใจ เออ ชัดเจน

ถ้าคุณยังไม่มีภรรยาคุณจะไม่มีวันเข้าใจ

เรียนรู้จากคนนู้นค่ะ ค่ะ
ของแบบนี้มันต้องมีมันต้องมีวิธี